กรณีที่นักแสดงสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวที่เมืองไทยช่วงปีใหม่
หลังจากนั้นเธอก็กลับไปแล้วก็ไปโพสต์เรื่องราวต่าง
มีสื่อที่ไต้หวันสัมภาษณ์จนเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะแล้วก็มีเพจ
เขาก็เอาข้อมูลมาลงเอาไว้
เพื่อจะฝากบอกมายังเมืองไทยว่ายังไงต้องตรวจสอบและชี้แจงนะ

เธอบอกเธอมาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ย
มีคืนวันหนึ่งเรียกแท็กซี่จะกลับที่พักไปเจอด่านตรวจ
แล้วตำรวจเนี่ยรีดไถเธอจ่ายเงินไปสองหมื่น

นี่นะฮะล่าสุดเมื่อวานทางตำรวจนครบาน
ออกมาบอกว่าไปตรวจสอบแล้ว
มายี่สิบเก้าธันวาคมแล้วกลับห้ามกราคม คืนวันที่สี่มกราคมเนี่ย วันนั้นมีการตั้งด่านตรวจจริงๆของสอนอห้วยขวาง
แล้วตำรวจหกนายที่อยู่ที่ด่านก็มาชี้แจงเบื้องต้นไปแล้ว ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับในวันเกิดเหตุในคืนวันนั้น โดยคนขับรถคันนี้นะฮะ
มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำอยู่สามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
เพื่อมาส่งยังจุดหมายปลายทางที่เป็นโรงแรมย่านห้วยขวางนะฮะ
กลุ่มผู้โดยสารเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ตอนไปรับเขาบอกเขาจอดรถห่างจากกลุ่มผู้โดยสารประมาณสามสิบเมตร
แล้วให้เขาเดินมาขึ้นรถกัน ผู้ชายคนหนึ่งที่พอจะพูดภาษาไทยได้มาถึง
ก็พูดจาโมโหใส่เขาก่อน ตวาดใส่เขา ขึ้นบนรถมาเนี่ยรู้ทันทีว่าทั้งหมดเนี่ยเมาอืม
คนขับรถคันนี้บอกว่าในวันเกิดเหตุยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะ
เพราะเขาขับรถไม่ดื่มอยู่แล้วแต่พอกลุ่มผู้โดยสารขึ้นมาเนี่ยเขาได้กลิ่นแอลกอฮอลทันที
กลิ่นมันแรงมาก ค่ะ จนต้องเปิดกระจกขับรถอะ โอ้โห แล้วจำได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจำได้แม่น
เพราะท่าทางเนี่ยคือเมาที่สุดแล้วโวยวายเสียงดังที่สุดในรถ
อันนี้คนขับรถเขาบอกนะคนขับรถรับจ้างทางแอปพลิเคชัน
แล้วมาตามถนนรัชดา ก่อนจะมาเจอด่านตรวจของตำรวจที่หน้าสถานทูตจีน
ซึ่งแถวนั้นคือแถวห้วยขวาง แล้วตำรวจก็ขอเรียกตรวจค้น
เขาก็เปิดไฟในรถตำรวจก็ถามว่าไปไหน
ก็บอกไปว่าเป็นแกรปจะไปส่งผู้โดยสาร
ตำรวจก็ขอตรวจเช็คผู้โดยสารเขาก็หันไปพูดภาษาอังกฤษกับผู้โดยสาร
ประมาณว่าไม่อยากให้ตรวจค้นแล้วก็เมาด้วยตำรวจก็พยายามเชิญลงจากรถ
ผู้โดยสารก็มีท่าทีไม่อยากลงสุดท้ายก็ต้องลง
แล้วไปยืนให้ตำรวจตรวจค้นอยู่ที่ท้ายรถฝั่งซ้าย
โดยเขาจอดรถอยู่เลนซ้ายสุด ระหว่างที่ตรวจค้นมีตำรวจ
เข้ามาตรวจค้นทั้งหมดสามนายตำรวจให้ผู้โดยสารเปิดกระเป๋า
แล้วก็ส่องไฟฉายลงไป แล้วให้ผู้โดยสารเนี่ย
ค้นกระเป๋าของแต่ละคนให้ดูไม่มีการแตะต้องข้าวของเลย
อันนี้คนขับรถเขาบอกนะฮะแล้วก็แตะตัวเฉพาะผู้โดยสารที่เป็นผู้ชาย
ตรวจค้นอยู่สามสิบนาทีคนขับรถ คนนี้เนี่ยบอกเขาไม่ค่อยได้หันไปมองนะฮะ
หันไปดูเฉพาะเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยส่งเสียงโวยวายเป็นภาษาจีนเสียงดังใส่ตำรวจ
แล้วก็มีการพยายามจะพูดภาษาไทยด้วยตำรวจไม่ได้ตอบโต้อะไร
แล้วก็ไม่เห็นว่าผู้โดยสารเนี่ยจะมีการพยายามถ่ายคลิปอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าดาราสาวชาวไต้หวันเขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปแล้วก็ถูกให้ลบอะไรใช่ไหม จากนั้นผู้โดยสารผู้ชายที่พูดไทยได้ก็เดินมาหาตัวของคนขับแกร็บแล้วจ่ายเงินให้แปดสิบแล้วบอกให้ไปให้ไป ย อืม
คิดอยู่เลยว่าโอ้โหขาดทุนแล้วเพราะค่าโดยสารเนี่ยมันแปดสิบเก้าบาท ก็ขับรถออกมา โดยคนขับรถคันนี้ยืนยันว่าระหว่างที่จอดรถอยู่ในด่าน
ไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติอะไรนะครับตำรวจตรวจค้นปกติเป็นที่โล่งริมถนน
โอ้โหใช่แน่พอตำรวจประสานมาเรียกมาก็ให้ความร่วมมือ
แล้วก็เลยมาให้ข้อมูลเพราะมองว่านักท่องเที่ยวหญิงให้ข่าวเกินไป
ทำให้ภาพพจน์ประเทศไทยเสียหาย
ขอยืนยันว่าเขาเมาร้อยเปอร์เซ็นต์
คนขับแกรปคนนี้ฝากไปถึงดาราสาวชาวไต้หวัน
ว่าขอให้พูดความจริงเพราะตอนนั้นเธอมีอาการมึนเมา
ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่เมาอยู่แล้วเพราะว่าต้องขับรถรับส่งผู้โดยสาร
มีสติดีเอาลองฟังเขานะฮะ
เมาสี่คนเลยครับ แต่เมาสุดเป็นผู้หญิง
เมาสุดเป็นผู้หญิงอยากให้ออกมาพูดความจริงดีกว่า
เพราะอย่างแรกคือคุณออกมาอย่างนี้ประเทศของเราแบบเสียหายใช่ไหมครับ
และเรื่องของเรื่องวันนั้นคุณเมา ผมเป็นคนขับรถผมไม่ดื่มสุราอยู่แล้ว
คนขับรถไม่ดื่มสุราเพราะฉะนั้นผมมีสติมากกว่าเขา
ผมถึงได้บอกว่าคุณคุณออกมามาพูดดีกว่าว่า
คนจะเชื่อระหว่างคนเมาหรือคนไม่เมา
ทีนี้เรื่องของหลักฐานต่างเนี่ย ขับรถรับส่งผู้โดยสารอย่างนี้
ต้องมีกล้องหน้ารถใช่ไหม ใช่ค่ะ
นักข่าวก็ถามนะฮะ คนขับรถคันนี้เนี่ยบอกว่ารถเขามีกล้องหน้ารถนะครับ
บันทึกเสียงได้ นะบันทึกภาพได้ แต่ไฟล์อะมันจะถูกลบฟอร์แมตทุกเจ็ดวันไง อืม ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นอะ นี่วันนี้มันยี่สิบเจ็ดมกราคมแล้ว สี่มกรา
ก็เลยเจ็ดวันมาหลายรอบแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จะได้ไปดูว่าเออเผื่อจะมีหลักฐานเพื่อจะยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นยังไง
ทางฝั่งของนักท่องเที่ยวแล้วก็บอกให้ไปได้
ตอนหลังตำรวจบอกว่าพอเคลียร์ดูอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่าเวลาจะด่านปิดแล้ว
เพราะว่าเขาบอกไม่มีพาสปอร์ตเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาให้ไม่มาให้สักทีชั่วโมงกว่า
ใกล้เวลาด่านจะเลิกแล้วมองว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่จะทำผิดกฎหมายอะไร
มีแค่บุหรี่ไฟฟ้าก็เลยตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวกลับไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้พลโนตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นต้องว่าไปตามหลักฐานนะฮะซึ่งจะยึดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คาดว่าในหนึ่งถึงสองวันนี้จะกระจ่างชัดเพราะตอนนี้จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
คืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว ขณะเดียวกันวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
วันนี้ มาที่สอนอห้วยขวางมาตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ บิ๊กโจ๊กนะฮะบอกว่าวันนี้มาแค่ตรวจสอบเรื่องตารางเข้าเวร
ของตำรวจในวันเกิดเหตุเพื่อจะได้ดูว่ามีใครปฏิบัติหน้าที่บ้าง
ถ้าพบหลักฐานว่าใครทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีอย่างไม่ละเว้น
ที่สำคัญก็คือบิ๊กโจ๊กบอกต้องชี้แจงให้ได้นะตำรวจชุดตั้งด่านตรวจค้นวันนั้นน่ะ
ไอ้ข้อมูลที่มีการชี้แจงบอก อพอรอเป็นชั่วโมงแล้ว
และใกล้ด่านเลิกก็เลยปล่อยตัวไปทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เอาพาสปอร์ต
เอาวีซ่ามาแสดงเพราะบอกไม่มีติดตัวเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาให้
ไม่เอามาให้สักที แล้วมีบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งถือว่าในประเทศไทยถ้าครอบครองเนี่ยผิดกฎหมาย
คือถ้าปล่อยอย่างนี้ถือว่าตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
มาอ้างว่าด่านใกล้เลิกก็เลยผ่อนผันไม่จับกลุ่ม
อันนี้ถือว่าไม่ได้นะครับบิ๊กโจ๊กบอกเบื้องต้นเนี่ย

ถ้าเป็น แล้ว ในคดีอาญาแล้วทำไมสามารถปล่อยตัวได้
อย่างเช่นไม่มีวีซ่า อย่างเช่นไม่มีไฟฟ้าบุหรี่
บุหรี่ไฟฟ้าทำไมมันปล่อยกันได้มันยังไงฮะ นี่ฮะ

ก็ต้องดำเนินคดีหมดตำรวจ นะครับ
แต่ถ้าไม่จริงก็ต้องว่างไปใช่ไหมครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้ขอให้ความจริงปรากฏนิดหนึ่งนะครับ

เมื่อพบการกระทำผิดเนี่ยต้องทำหน้าที่ นะครับ
จะไปปล่อยป่าละเลยไม่ได้แต่จะไปละเว้นไม่ได้ นะครับ

ไม่ขึ้นหรอกครับฟังอย่างนั้นไม่ขึ้นนะอันนี้ผมตอบเนี่ยนะเป็น
คือบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวจะหาว่าตำรวจจะมาช่วยตำรวจกันเอง
คือมาตรวจสอบเนี่ยจะเอาให้ละเอียดยิบเลย
ข้อหาในการปล่อยไปบอกด่านใกล้เลิกก็เลยผ่อนผันให้ปล่อยไป
อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้แต่เรื่องหลักก็คือต้องไปตรวจสอบว่ามีการเรียกรับเงินเขาจริงหรือไม่
ถ้ามีการเรียกรับเงินจริงก็ต้องถูกลงโทษทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
แต่ถ้าไม่เป็นความจริง ตำรวจไทยก็ต้องดำเนินคดีกลับกับผู้ที่ แจ้งเรื่องเท็จ
ก็สามารถขอหมายจับมาดำเนินคดีได้ผ่านสถานทูตหรือสถานกงศุล ทางฝั่งของนักแสดงสาวชาวไต้หวัน

ล่าสุดเพจหนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้วที่เป็นคนเปิดเผย
ข้อมูลนะฮะ ได้นำเรื่องราวของนักแสดงสาวคนนี้มาเปิดเผย
เพิ่มเติมนะครับ โดยโพสต์ภาพดาราสาวที่ลงสตอรี่สตอรี่ไอจี
นะครับเพื่อจะชี้แจงหลังจากเธอคงจะทราบข่าวที่เมืองไทย
มั้งค่ะ วันนี้เธอชี้แจงบอกว่าเธอไม่ใช่คนดื่มเหล้า หลังให้
ข้อมูลกับตำรวจสากลเสร็จเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเธอบอก
เพื่อล้างมณฑินให้ตัวเอง ต้องการใช้เธอฟอกขาวให้ตัวเอง
ตำรวจพูดไม่เป็นความจริง ขณะที่หน้าของสตอรี่ไอจีของเธอ โอ้โห
เธอบอกว่าวันนั้นถนนเส้นนั้นปิดทั้งสี่เส้น
ไม่ได้มีแค่ตำรวจเจ็ดคนที่มาตรวจค้น
ตามที่มีการเสนอข่าวทางฝั่งที่เมืองไทย
เธอบอกว่าเธอสามารถยืนยันและชี้ตัวตำรวจคนที่เอาเงินของเธอไปได้
มีตำรวจเอาเงินเธอไปจริง
แล้วจะมาพูดว่าไม่ได้ตั้งด่านได้ยังไง
เดี๋ยวจะมาหาว่าไม่ได้รับเงินเธอ
ตอนนี้มาโยนความผิดให้เธอทำไม
นอกจากนี้ยังมีการนำลิงก์ข่าวของไต้หวัน
ที่มีการสัมภาษณ์ดาราสาวคนนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อความว่าหลังจากพวกนั้น
ซึ่งหมายถึงตำรวจได้เงินจากเธอไป
ก็เอาบุหรี่ไฟฟ้ามายัดใส่มือเธอ

นี่ฝั่งดาราสาวชาวไต้หวันเขาออกมา
ตอบโต้ข้อมูลจากทางฝั่งของไทย

รอติดตามตอนต่อไปว่าจะยังไงนะคะนี่